คุณผู้ชมฮะพอเราเจอรถฉุกเฉิน
หรือว่ารถของกู้ชีพกู้ภัยที่เขาเปิดไซเลน

แต่มันจะมีรถบางคันเราก็ยังงงสงสัยอยู่

เขาติดไซเรนไว้แล้วเขาไล่รถคันอื่นบนท้องถนนนะครับ
ละพอเจอรถของมสวจริงๆอะเงียบกิ๊บ ไม่เห็นไล่เขาเลย เนี่ย มาเป็นกิโลแล้วก็ไม่รู้จะรีบไปไหน เปิดส่วนตัวได้รับอนุญาตหรือเปล่าไม่รู้
จะเป็นรถฉุกเฉินมันต้องได้รับอนุญาตนะน่ะน่ะเปิดเสียงไล่เขาละ เห็นไล่แต่เมื่อกี้แล้วอะมาเป็นกินสิบกิโลแล้วเนี่ย

นี่แหละฮะรถฉุกเฉินจริงหรือเปล่าไม่รู้

เป็นคำถามของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ

ข้อความบอกว่ารถใครสังกัดไหนคุ้นตากันบ้างไหม
ประชาชนแจ้งว่าเปิดไฟและเสียงขอทางมา

เท็จจริงอย่างไรมีเคสสีแดงหรือไม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับ
เวลาประมาณสักบ่ายสองเปิดไฟฉุกเฉิน
แล้วก็เสียงให้คันอื่นเขาหลบมาตั้งแต่ปฐุมธานี
จนกระทั่งนี่ข้ามจังหวัดเข้านครนายกเลย

นี่บอกพิกัดไว้เลยเนี่ยเขาก็เปิดไฟฉุกเฉิน แวบๆแวบๆไว้ตลอดทางนะฮะโดยรถของพลเมืองดีคันนี้พยายามขับตามนะคุณนะ ขับตามเป็นสิบกิโลเลยแล้วก็สังเกตเห็นค่ะ อืม
ว่ารถ เอส ยู วี คันนี้ที่ขับอยู่เลนขวากำลังเปิดทั้งไซเรน
เปิดไฟกระพริบไล่รถคันหน้าให้หลีกทางตลอดเวลา

คุณไอ้ฉุกเฉินของเขาเนี่ยมาเข้าห้องน้ำเปล่า

ก็เลยต้องขับรถเปิดไซเลนมาแบบนี้
แล้วก็ข้างหลังเขียนเหมือนข่าวใช่ไหม
เลยนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ด้านข้างรถเขียนว่าอาสาบรรเทาสารภัย
มีสติ๊กเกอร์คำใหญ่ติดข้างหลังบอกข่าว
เลยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เขาตกลงเป็นกู้ภัยหรือว่าเป็นทีมข่าวนะ
อันนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าพี่เขารีบด้วยสาเหตุอะไร

เจ้าของกล้องหน้ารถพลเมืองดี
พี่เขาออกมาจากห้องน้ำก็ขับตามไปดูซิ
เพื่อดูว่ารถคันนี้จะรีบไปช่วยคนเจ็บจริงหรือเปล่านะฮะ
หรืออาจจะมีเหตุฉุกเฉินจริงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายปลายทางรถคันนี้อยู่ที่ไหน
เรามีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
สรุปคือเปิดไฟรีบไปเที่ยวกันครับผม

เปิดไซเรนหลบเขาใหญ่โตมากเลยฮะ
นี่ มาจอดอยู่นี่
เปิดไฟใหญ่โตแต่มาทำอะไรฮะ

แต่ตอนเดินเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เดินรีบนะพี่บุ๊

ตอนแรกก็คิดว่าโอ้โหจะไปเหตุอะไรนะฮะ
แล้วก็ไปไล่คนอื่นเขา

คนในโลกโซเชียลเขาเอามาตั้งคำถามกันไว้

คอมเมนต์บอกแบบนี้ว่า
ถ้ามีรถแฝงแบบนี้ถ้ามีรถฉุกเฉินรถพยาบาลจริงเขาขับมาเนี่ย
บางคันเขาเลยไม่อยากจะหลบให้ไง